มาดูเรื่องรถหลอนวิญญาณโผล่หน่อยฮะ
เขาบอกว่าถ่ายรถคันนี้ตอนดึกและในรถไม่มีคน
แต่ทำไมถ่ายแล้วภาพมันปรากฏว่าเหมือนมีหน้าคน อยู่ในรถ
เหมือนวิญญาณนั่งอยู่ตรงเบาะหลัง

พอ ภาพนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล ซูมใกล้

มันก็เหมือนหน้าคนจริง
คนที่เอามาโพสต์เขาเขียนข้อความไว้แบบนี้
บอกว่าลูกค้าส่งมา
ลูกค้าส่งมาบอกน้านี่คืออะไร
รถถ่ายตอนดึกด้วยกล้องโปร
ตาเนี่ยด้วยกล้องโปร ตากล้องถ่าย ตากล้องตากล้องถ่าย
ด้วยกล้องโปรนะตากล้องถ่ายไม่มีใครยืนใกล้รถ
คนที่ยืนก็มีคนถ่ายบวกเจ้าของรถซึ่งใส่แมสกันทุกคน
ในรถไม่มีคนแน่นอนไอ้สมใครวะอันนี้วันนี้ผมคิดนะ

ไอ้สมก็ขี่รถไปซื้อของแล้ว
คนในโลกโซเชียลเขาก็เข้าไป อะไรนะปรับแสงปรับอะไรให้หน่อย
แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามีคนอยู่ในรถจริง
แต่คุณสืบสกุลเอาจริงนะคือมันเป็นกระจกดำถูกไหม
แล้วมันก็น่าจะไม่เห็นข้างในไหม
อันนี้ดิฉันมองเองก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นเงาสะท้อนหรือเปล่าไม่รู้
คนก็ถามเยอะเหมือนกันเป็นเงาสะท้อนหรือเปล่า
เรื่องนี้นะฮะมีคนพิสูจน์ให้ล่าสุดน้าแจ่ม
น้าแจ่มเป็นใคร น้าแจ่มเนี่ยเป็นเจ้าของอู่

พิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตัวเองโดยได้ทำคลิปความยาวเก้านาที
เล่าว่าเหตุที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะครับ

และลูกค้าก็แชทมาถาม บอกว่าน้านะก็คือน้าแจ่มนะ
โพสต์มาถามที่ศูนย์ที่อู่นะนี่เห็นไหมว่ามีคนอยู่ในรถ
ทีนี้ครับน้าแจ่มก็เห็นภาพ

ก็ต้องพิสูจน์ด้วยการไปดูกล้องวงจรปิดภายในอู่
พิสูจน์ว่าคืนวันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายน
มีใครยืนอยู่ข้างรถบ้าง
ดังนั้นเรามีคลิปที่น้าแจ่มเขาพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันฮะ คุณเห็นแล้วนะครับ รถเนี่ยทำเสร็จปุ๊บก็มีการขับรถมาจอดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจอดรถกันอยู่นะครับ เพื่อถ่ายภาพเห็นตากล้องไหมครับ
ตากล้องที่จะมาถ่ายพอดีนะครับถ่ายแล้วครับ อะไรว่าแป๊บฮะทางขวาครับ วิญญาณโผล่มาแล้วครับไอ้สมนะครับผม เรามาดูอีกชัดๆทำไมทำไมหน้ามันถึงออกมาเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่

หัน หันไหมหัน

ผมคุณอาริยาก็ยังถกเถียงกันกับทีมงานช่างภาพ
มันเป็นไปได้ไหมว่าเงามาสะท้อนหรือว่ายังไง

ไม่ดิฉันกำลังดูว่าไหนคือต้นไม้
แต่น้าแจ่มเขาบอกว่าเขาพิสูจน์มา

ไอ้สมเนี่ยคือใครไอ้สมก็คือคนงานในอู่นี่แหละฮะ

สำหรับรถคันนี้ก็ว่ากันไปแล้ว
แต่ว่าคุณผู้ชมจะคิดเห็นประการใดนะครับ

ซึ่งน้าแจ่มก็ได้โพสต์ข้อความล่าสุดว่า
คันดำคือคันนี้พิสูจน์ให้แล้วนะ
แต่อีกสองคันให้ช่วยเหลือตัวเองนะ
นะครับจนมีชาวโซเชียลไปคอมเมนต์บอกว่า
เป็นหน้าของไอ้สมหรือนายสมลูกน้องของน้าแจ่มหรือเปล่า

หรือสองคันนั้นเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณจริงๆในอู่ของน้าแจ่มเนี่ย
ก็มีคันดำแล้วมีคันขาวอะไรเนี่ย
มันมีเหมือนเงาสะท้อนแบบนี้เหมือนกัน
เป็นวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลหรือเปล่านะฮะ

คือคนจะไปอู่น้าแจ่มเยอะมากขึ้นเพราะว่าอยากไปพิสูจน์
กับสองคือคนกลัวไม่กล้าไปอู่นะแจ่มแล้ว

แจ่มก็อุตส่าห์บอกว่าพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
กล้องวงจรปิดมุมสะท้อนเงาอะไรอย่างนี้

ดิฉันก็ไม่คิดว่าตอนดูกล้องวงจรปิดมันมีต้นไม้อยู่ใช่ไหม